เมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
นำนักศึกษาไปทำกิจกรรมจิตอาสา
ให้กับนักเรียนในโรงเรียนที่นครย่างกุ้งของพม่า
โครงการนี้ได้รับการสนับสนุน
กระทรวงการต่างประเทศของไทย
เนื่องจากเป็นไปตามแนวทางของกระทรวง
ที่ต้องการสนับสนุนนโยบายการทูตเพื่อประชาชนครับ
นักเรียนราว แปดร้อย คนในโรงเรียนมิงกาลาพาราฮิตา
ชานเมืองย่างกุ้งประเทศพม่า
กำลังได้รับความสุขจากกิจกรรมของนักศึกษา
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุน
จากกระทรวงการต่างประเทศ
โดยกิจกรรมนี้ได้มีการส่งมอบคอมพิวเตอร์ เก้า เครื่อง
เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กนักเรียน
รวมทั้งกิจกรรมสันทนาการต่างๆ
ซึ่งเชลนักศึกษาชั้นปีที่สองของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
หนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการซึ่งเป็นชาวพม่า
ได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรและเป็นล่าม
แปลให้กับนักเรียนของโรงเรียน
ได้ทราบถึงเป้าหมายของการจัดกิจกรรม
อกจากนี้เธอและเพื่อนยังร่วมกันปรับปรุงห้องสมุดของโรงเรียน

และนำหนังสือที่โรงเรียนเคยได้รับบริจาคจัดเข้าตู้
รวมทั้งตกแต่งห้องสมุดใหม่
มองว่าการเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม
เป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตนักศึกษา
และเธอก็อยากขอบคุณที่ประเทศไทย
มีกิจกรรมดีแบบนี้
ที่เราทำบางโบสถ์ฯ

มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่า

ตรงตามวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัย

ถึงการตอบแทนสังคมในระดับโลก
คือว่าทำให้เด็กเนี่ยได้เข้ามาประสบการณ์จริงๆกับ ได้ได้ช่วยเหลือสังคมด้วยนะ
บางทีเราไม่อยากให้เด็กจบมาก็เป็นคนทำงานบริษัทแต่ว่าลืมสังคม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่บอกว่าโครงการนี้มันตอบสนองหนึ่งคือ
เป็นประชากรของโลกที่ใส่ใจและพยายามตอบแทนสังคมด้วยนะครับ
โดยนายนรงบุญเสถียรวงศ์อัครราชทูตประจำสถานเอก
อัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งให้เหตุผลว่า
โครงการดังกล่าวเป็นไปตามแนวทางของกระทรวงการต่างประเทศ
ที่ต้องการผลักดันให้ประชาชนมีส่วนร่วมส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ตามนโยบายการทูตเพื่อประชาชน
ที่ผ่านมาเนี่ย ทางกระทรวงการต่างประเทศและก็หน่วยงานภาครัฐนะฮะอื่นๆ
รวมถึงสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้ง
เราได้มีการส่งเสริมแลกเปลี่ยนนะครับในระดับประชาชนมันมาอย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นการมาของคณะของมหาวิทยาลัยหอการค้าในวันนี้เนี่ย
ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับเป็นอีก เหตุการณ์หนึ่ง
เป็นอีกที่จะช่วยขับเคลื่อนนะฮะให้ความร่วมมือระหว่างเรา
กับเมียนมาในระดับประชาชนเนี่ยมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ อัครราชทูตณกรุงย่างกุ้งยังเปิดเผยด้วยว่า ที่ผ่านมานโยบายการทูตเพื่อประชาชน ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
จนทำให้ทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อกันในหลายมิติ